ส่งกำลังใจค่ะไปให้กับนักร้องลูกทุ่งชื่อดังคุณอาสอนเพชรสอนสุพรรณนะคะ
บทเพลงของคุณอาเนี่ยเป็นเพลงดังมากมายหลายเพลง
โดยเฉพาะเพลงนี้เชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จักเพลงใจจะขาด

ฟังเพลงกันนิดนึงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าตอนนี้คุณอาป่วยนะคะ
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเดี๋ยวฟังเพลงดังของคุณอากันก่อนค่ะ
คือไม่มีใครไม่รู้จักเพลงนี้

ทหารพิการรักมอเตอร์ไซค์ทำหล่น

คือเราได้รับแจ้งข่าวจากลูกชายของคุณอานะคะ
ว่ากลางดึกคืนที่ผ่านมาคุณอาสอนเพชรเนี่ยวูบ

ระหว่างทางที่นำส่งโรงพยาบาลนะคะ

คุณหมอปั๊มหัวใจกลับมานะคะ
คุณแขกสิริโชคลูกชายค่ะ
โพสต์บอกเอาไว้แล้วก็มีภาพนี้นะคะ
บอกว่าอาการของคุณพ่อยังสุดหนักไม่ได้สติ
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงคุ้มครองพ่อด้วย
คือคนก็ตกใจแล้วก็เป็นห่วงคุณอาค่ะ
คือสัปดาห์ก่อนเนี่ยคุณอาสอนเพชรเพิ่งถูกหามส่งเข้าโรงพยาบาล
ตอนนั้นน่ะเริ่มต้นก็คือเป็นลักษณะของอาหารเป็นพิษคืออาเจียนหนักมากเลย
ต้องให้น้ำเกลือต้องให้ยาฆ่าเชื้ออยู่โรงพยาบาลธนบุรี
แล้วก็กลับไปพักฟื้นที่บ้านพักฟื้นที่บ้านได้ไม่กี่วันคุณผู้ชม
คุณอาสอนเพชรต้องกลับเข้าโรงพยาบาลอีกครั้งนะคะ
เราก็เลยคุยกับลูกชายนะคะคุณแขกสิริโชคก็เล่าให้ฟังว่าก็กลางดึกเมื่อคืนนี้แหละ
คุณอาสอนเพชรเนี่ยวูบฟุบไปเลยอะค่ะแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกกัดลิ้นตัวเองด้วยนะคะ
ก็ต้องรีบเอาผ้ามาใส่ไว้ในปากมายัดไว้ในปากจะได้ไม่กัดลิ้นตัวเองกลัวว่าจะเป็นอันตราย
ลูกชายบอกว่าแล้วระหว่างที่นำตัวส่งโรงพยาบาลคุณอาสอนเพชรหยุดหายใจ
หยุดหายใจไปเลยต้องปั๊มขึ้นมาเนี่ยค่ะคือยังโชคดีที่บ้านไปถึงโรงพยาบาลสิริราชเนี่ยคือใกล้
ใช้เวลาห้านาทีพอถึงมือหมอปุ๊บหมอปั๊มหัวใจจนกลับมาหายใจได้
แต่ตอนนี้ยังไม่รู้สึกตัวค่ะ ยังไม่รู้สึกตัว ตรวจค่าเลือดมีภาวะไตวายด้วยนะคะ
เป็นผู้ป่วยวิกฤตอยู่ไอซียูยังเยี่ยมไม่ได้เลยสั่งห้ามเยี่ยม
ลูกชายบอกเลยว่าอาการค่อนข้างหนักจริงต้องระวังกันแบบชั่วโมงต่อชั่วโมงอะค่ะ
เอาเลือดไปตรวจแล้วแจ้งกลับมาตอนประมาณตีสี่คือ

เป็นไตวาย แล้วก็เลือดเป็นกรดครับ
ตรงนี้เราต้องรอทางคุณหมออย่างเดียวเลยเพราะว่าเราก็คุณหมอบอกว่าให้โทรได้แค่วันละครั้ง
เราก็เลยยังไม่กล้าโทรไปเพราะมันมันคือมันจะไม่ได้เสียโอกาสอะ
ก็ฝากขอบคุณแฟนๆไทยรัฐนิวโชว์ด้วยนะครับ ที่ ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจที่มอบให้คุณพ่อ
ตอนนี้ถ้าคุณพ่อรับรู้ก็ อยากให้คุณพ่อรับรู้ว่า แฟนเพลง ทุกคนยังรักและก็เป็นห่วง
นี่แหละค่ะอย่างที่ลูกชายคุณอาสอนเพชรบอกนะคะขอบคุณทุกกำลังใจ
ตอนนี้คุณผู้ชมก็ส่งกำลังใจมาเยอะมาก
ส่วนเพื่อนรักของคุณอาสอนเพชรค่ะตลกชื่อดังคุณกิฟต์โคกคูณ
ก็บอกว่าพอรู้ข่าวแล้วตกใจมากจริงอยากให้เพื่อนหายป่วย
ประกาศขอบวชเลยนะคะห้าพฤศจิกายนนี้จะบวชสิบห้าวัน
ที่วัดรังหมันที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม

ขอให้คุณอาสอนเพชรหายเร็วแข็งแรงไว
ใช่ค่ะเป็นกำลังใจให้ค่ะกำลังใจมาเยอะมากเลยค่ะ